น้ำแร่โซดา

น้ำบาดานที่บอกว่าอะไรนะมันซ่าใช่ไหมก่อนหน้า
แล้วเนี่ยคือชาวบ้านเขาก็แบบว่าตื่นเต้น

เวลาจิบไปมันดูแบบมันดูซ่าด้วย
ทีนี้ค่ะล่าสุดผลการตรวจสอบออกมาแล้วนะคุณผู้ชม
จะบอกให้ว่าคุณภาพมันใกล้เคียงกับน้ำแร่ฝรั่งเศสเชียวนะจ๊ะ เออ ย่า รวยรวยรวย เห็นแหล่งเงินแหล่งทองแล้วใช่ไหมแต่ไม่ใช่
อยู่ดีจะเอามาแบบดื่มได้เลยนะต้องกรองสารอื่นที่อยู่
เนี่ยรสชาติมันแบบเฮ้ย มันซ่า มันซ่าติดปลายลิ้นนิดนึงทีนี้ค่ะก็
มันพอมันเป็นข่าวมาก็ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
น้ำบาดาลเขตเจ็ดก็เลยเอาตัวอย่างน้ำรองไปไปตรวจ แล้วล่าสุดค่ะ ทางผู้อำนวยการกองมาตรฐานคุณภาพน้ำบาดาล อย่างผอสุดใจวงชารีเนี่ยบอกผลตรวจกับทีมข่าว คือทีมข่าวโทรไปสอบถาม เขาบอกว่าผลการวิเคราะห์เนี่ยนะ ปรากฏว่าในน้ำเนี่ยมันมีปริมาณไบคาร์บอเนตแล้วก็แคลเซียมที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายสูงนะ

ไปยังไงดี อัน นี้ก็ถือว่าสามารถนอกจากสร้างชื่อเสียงให้กับพื้นที่แล้วก็ทำรายได้ให้กับคนในพื้นที่ด้วย อืม ใช่ ใช่อืม ครับโอ้ ดีเลยนะฮะ นี่ ผลตรวจออกมาแล้วด้วยยืนยัน อีกเลยครับอืม โอ้ เออ ครับ